ตอนนี้เราเดินทางมาถึงคู่เอกของเราแล้วนะครับ กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ Welcome back to ไทยรัฐมวย
เราไปทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่า
คนนี้มาจากอำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย
ชกมาแล้ว เก้าสิบสี่ ไฟต์ชนะ หกสิบห้า ไฟต์เสมอ สาม ไฟต์และแพ้ ยี่สิบหก ไฟต์ครับ Alright, introducing first.
โปรเฟชชั่นเรคอร์ด๖๖วิน๒๐ลอสเซฟ
Three door Let's hear for เงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิง.

เป็นคู่มวยที่แฟนมวยนั้นฝันถึงเลย
เงินแท้ต้อยธุรกิจบันเทิงจอมเก่าครับจะเจอกับ
มวยฟอร์มสดครับอภิวัตรสสมนึกแชมป์หมัดหมาด
ครับ เก๋าเจอเก๋าครับแต่ทางด้านเงินแท้นี่

ในวัย สามสิบเอ็ด ปีครับ
ชื่อเดิมนั่นก็คือเจ้านครสวรรค์นอศรีพึ่งครับ
นายจักรพันธ์สมปักครับจากภูเวียงขอนแก่น
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตร
ฟอร์มหลังครับชนะสองแพ้หนึ่งครับ
จากค่ายมวยต้อยธุรกิจบันเทิง

มีดีกีไปถึงแชมเปี้ยนในรุ่นพิกัด ห้าสิบเก้าจุดห้า กิโลกรัม
อภิวัตรสอสมนึกครับนายอภินันท์จินดาศรีครับคุณ

จากรัตนวาปีหนองคาย
ปัจจุบันวัย ยี่สิบสี่ ปีครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตร
ฟอร์มหลังชนะสองแพ้หนึ่งเช่นกันครับ
ล่าสุดมาแพ้คะแนนให้กับเพชรวีโว่ลูกคลองกลางที่นี่แหละครับ
จากค่ายมวยสอสมนึกครับ
ต้องบอกว่าคู่นี้นี่ไม่รู้ว่าใครจะฟันใครแล้วครับ
อภิวัตมีศอกที่เป็นอาวุธเด็ดเป็นจุดขายครับ
ในขณะที่เงินแท้ คนนี้ก็ไม่ธรรมดาในเรื่องศอกครับ
เคยฟันศอกต่วนเป๋เจนวิทย์ก่อสร้างครับ
ชนิดที่แตกหมอนี่เย็บเป็นสิบสิบเข็มเลยครับ
ทางด้านเงินแท้กระดูกประสบการณ์มีมากกว่าครับ

ระยะหลังนี่ในพิกัดเวทนี้นะครับหาตัวจับได้ยาก
สามไฟหลัง

เงินแท้หรือว่านครสวรรค์นอสีพึ่งเดิมครับ

เป็นถึงแชมป์มวยรอบ เอาละครับ

ซึ่งไฟล์ที่ อภิวัตคว้าแชมป์นะครับ
ต้องบอกว่าต่อยรอบเดียวกันกับเงินแท้ครับ
แต่อยู่กันคนละสายแล้วก็ไม่ได้เจอกัน
วันนี้คุณต้อยห้วยโป่งหรือว่าต้อยธุรกิจบันเทิงนี่
ส่งลูกชายครับขึ้นมาถอดมงคลให้กับเงินแท้
ครับ คู่เอกนำรายการครับแฟนมวยห้ามกลับพริบตา
เดี๋ยวลุ้นเดี๋ยวดูกันครับว่า
ใครจะแน่กว่ากันครับ

สบการณ์ดีทางด้านเงินแท้ครับ

ต้องบอกว่าปาดหัวตัวเท่าเลยครับคู่นี้อีกฝ่ายหนึ่ง
ได้เก๋าอีกฝ่ายหนึ่งฟอร์มสดเหลือเกินครับ
ชกนี่เวทพิกัดยิ่งลดลงมาเรื่อยครับ
นั่นคือสภาพร่างกายความฟิตกำลังดีครับ
แท้ก่อนหน้านี้ชกหกสิบสอง หกสิบสาม
ปัจจุบันนี้เหลือเพียงแค่ห้าสิบเก้ากิโลกรัม
แล้วต่อยกลางวันด้วยนะครับแม่

นี่ครับล้วงซ้ายง่ายครับ
จังหวะฮุกซ้ายบริเวณลำตัวของเงินแท้ครับ
ขยับเข้ามาเจอถีบเป็นมวยจังหวะฝีมือดี
จับจังหวะคู่ต่อสู้ดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
นี่ครับพยายามจะค้ำวัดระยะครับ
พยายามที่จะใช้ หมัดซ้ายเลยครับ
ทำลายจังหวะคู่ต่อสู้ทั้งคู่ครับ
เงินแท้นั้นมีลูกฮุกซ้ายบริเวณลำตัว
จังหวะล้วงซ้ายดื้อครับตัดง่าย

อย่างที่ผมเรียนท่านผู้ชมแล้วครับว่าคู่นี้นี่อาวุธมวยใกล้เคียงกันเลยครับ
คล้ายกันสไตล์เดียวกันครับ
ด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยหมัดขวา
วัดระยะด้วยยับซ้ายครับ

เตะไปที่พับในครับอภิวัตร
จังหวะกระแทกหมัดยับซ้ายของ

คู่นี้ค่อนข้างที่จะคลาสสิกครับ
แล้วก็ละเอียดในการออกอาวุธหมดยกที่หนึ่งครับ
กลับมาติดตามกันต่อครับกับคู่เอกนำรายการ
ต้องบอกว่าแม่เมื่อสักครู่นี้เดินเข้ามุมมา

เดี๋ยวเรามีภาพช้าๆให้ชมเลยครับ
ทำให้ระบบหายใจนี่ลำบากเลยครับ
นี่ครับจังหวะล้วงลำตัวครับ

อภิวัตก็เอาคืนทันควันกระแทกด้วยขวาตรง
นี่ครับนี่แหละครับ น่าจะโดนหมัดแย็บ
นี่เลยครับลูกเก่งของทางด้านอภิวัตรเลยครับ
จังหวะกระแทกซ้ายแบบไม่รุนแรงก็จริงครับแต่แกแม่นครับ
โห แย็บซ้ายกวนจิตกวนใจเก่งครับทางด้านเจ้าอภิวัตร
เล่นงานรุ่นพี่จนเลือดกำเดาทะลักแหละครับ
ตั้งแต่ยกแรกก็เลือดกำดาวแตกเลยครับ

เป็นมวยฝีมือที่ออกอาวุธกันไม่เบื่อแล้วครับ
ขยับชิงจังหวะโอ้โหได้ตบด้วยฮุกซ้ายครับ

พยายามจะตบการ์ดครับอภิวัตรู้ทัน

เงินแท้พยายามจะเบียดเข้ามาแต่อภิวัตก็ไม่หนีครับ
ชื่อเนี่ยมาก่อนครับนครสวรรค์นศรีพึ่งครับ
ดังมาก่อนเจ้าอภิวัตรแน่นอน

นี่ครับมาแล้วครับหมัดชุดของทางด้าน
นักชกในมุมแดงครับเงินแท้
โอ้พยายามจะเล่นงานบริเวณพับนอกพับในเหมือนกันครับ

จังหวะถีบโอ้ยเกี่ยวแล้วคืนด้วยเขาซ้ายทันทีครับ

ดูลูกเก่าครับดูศิลปะแม่ไม้มวยไทย
ดูการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิบของทั้งคู่ครับ

สลับแทงขวาเลยครับอภิวัตวงใน

ห้ามกระพริบตาเด็ดขาดครับ
เจอซ้ายหน้าของอภิวัตรเหมือนกัน
เลือดกำเดานี่หยุดออกแล้วนะครับ

ถีบแต่ยังโต้คืนได้ครับ

โอ้โหแข็งแรงแข็งแกร่งจริงครับอภิวัตร
นี่แหละครับมวยศอกนี่ต้องกำลังแขนต้องดีครับ

จังหวะเกี่ยวแล้วพยายามจะคืนด้วยแข้งขวาแล้วครับ

ทำไว้ตบด้วยฮุกซ้ายแล้วเสียบด้วยเขาขวา
เงินแท้นี่คิดช้าทำช้าไม่ได้ครับ
ยืนกันใกล้ๆครับนี่ครับเตะไปที่พับในแล้วถีบ

ดูเหมือนว่าโพรงจมูกที่เลือดกำเดาทะลักมาตั้งแต่ช่วงปลายยกที่หนึ่ง ของเงินแท้ครับจะหยุดไหลแล้วครับ
นี่ครับจังหวะเตะขวาครับอภิวัตเป็นมวยที่เก็บอาวุธได้เก่งครับ
นี่ครับและที่สำคัญพละกำลังต้นแขนนี่แกค้ำไว้ง่ายๆครับ
แขนแข็งแรงจริงครับเกี่ยวแล้วคืนครับ
เป็นเกมที่วัดใจวัดจังหวะวัดฝีมือวัดไอคิวเลยครับ
เชิงชกสวยงามทั้งคู่ครับผ่านไปสองยกลุยต่อในยกที่สามครับ
เสียงเชียร์ทาง ด้าน เจ้าเงินแท้มาแล้วครับ อืม ฮึ มาครับมาเปิดฉากมาเล่นวงในทันทีครับอภิวัตร พยายามจะขวางหน้า เครื่องเริ่มร้อนด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
ดูการแก้เกมของเงินแท้ครับ อภิวัตขวางหน้าเงินแท้พยายามจะกดแขน แต่ทำอะไรดูครับทำอะไร ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ จะบอกว่าจะขวางหน้าขวางได้แต่ไม่ให้ตีแน่นอนครับ
อภิวัตรสลับแทงขวา
ตีด้วยซ้าย นี่ครับแขนแกแข็งแรงครับขวางหน้าอีกแล้วครับ
มวยศอกนี่ต้องใช้กำลังแขนแล้วครับ
วัฒน์พยายามเบียดเข้ามาแต่สลับเสียบขวา
อภิวัตเข้าในตีได้ไม่ได้ครับเสียบด้วยขวา
โอ้พอวงในนี่สังเกตดูดีๆครับอภิวัตแกกดแขนของเงินแท้อยู่เลยครับ
แต่เงินแท้นี่มีลูกแก้ลูกกันครับไม่ให้ทางด้านอภิวัตตีง่ายๆแน่นอนครับดูครับ
โอ้โหขวางได้แต่ก็ยกแข้งยกขาขึ้นมากันครับ
โอ้ยังตีไม่ถนัดครับอภิวัตร แต่ไม่หนีแม่พยายามจะขยับจะฟันศอกครับ
แต่อภิวัตแกกดแขนอยู่เลยครับ ตีด้วยซ้ายกดแขนเอาไว้ตีด้วยซ้ายอีกทีครับเหน็บเข้าไป
ซ้ายหน้าครับของเงินแท้ เอาละครับพยายามจะวางซ้ายหน้า
โอ้แล้วมีศอกขวาครับอภิวัตนี่แหละครับลูกถนัดของอภิวัต
เสียบด้วยขวาเสียบด้วยขวาอีกที พยายามจะปล้ำใน
เล่นงานเงินแท้ด้วยเข่าแล้วครับอภิวัตร
โอ้ ย นี่ครับโดนจนได้ครับ โอ้ ย

โอ้โหล่วงเลยครับ
แม่รอจังหวะแบบนี้มานานครับ

โอ้ปลิดชีพเลยครับ

เออ

ยังไม่ฟื้นเลยครับทางด้าน

จังหวะเสียบนี่ร้องโอยเลยครับ
นี่ครับจังหวะกดแขนของแต่ละครั้งครับ

ไว้ พอได้จังหวะฟันเลยครับ